ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
คุณวิน
ร้อง ร้องได้ครับ ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้แบบนี้ในเพลงแรกรับ

รักจงรอนะครับของคุณกุ้งสุธิราช

ของคุณวิรดาวงเทวัน
น้องคุณกุ้งเองเนี่ยนะครับดังมาก

แล้วก็ให้คุณกุ้งสุธิราชเป็นคนร้อง

วิมก็ร้องได้หล่อเลยคล้ายพี่กุ้งเลยนะฮะ

ผมคอแห้งมากเลย หิวน้ำมาก อะไรนะฮะ อยากได้น้ำเหรอ
หิวน้ำทางการเราจัดน้ำมา

มาใจเยอะแล้ว

มือสั่นนะฮะ คะไม่ครับ

โลกเราสมัยนี้มันจะอยู่ยากกันไปทุกวัน

พี่ครับเหมือนเมื่อกี้ระหว่างกอดเขาเอาอะไรไม่รู้ยัดกระเป๋าผมครับ

ไม่เบาไม่เบาทั้งคู่

คะรบกวนวิมเช็คกระเป๋าตังค์ด้วยอยู่ที่เดิมไหมคะ อยู่อยู่

หลังจากคลายเครียดกันไปแล้วนะฮะสบาย

นะฮะเดินหน้ากันต่อไปเลยเพลงที่สองนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ถ้าพร้อมแล้ว อินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ
ด้านล่างเป็นไงคะฟังแล้วคิดว่าคุณวิมน่าจะเล่นไหม
คือเพลงนี้มันเข้ากับชีวิตผมอะครับพี่เป๊ก เมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมา เข้ากับชีวิตคุณ
ที่บ้านผมอำเภอท่าตะเกียบเกณฑ์ทหาร โชคดีนะครับ ผมจับได้ใบดำ อ๋อ
ไม่งั้นไม่ได้มารายการนี้แหละครับโสดครับพี่ นี่เพิ่ง

เพราะว่ากำลังศึกษาอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวทหารนี่
ผ่อนได้เป็นสิบยี่สิบปีเลยเหรอฮะ

จากฟัง intro ขึ้นมาแล้วมีเสียง อย่างนี้
อืม ผมว่า เล่นได้แน่นอนเป็นเพลงเกี่ยวกับรั้วของชาติ
รั้วของชาติคุณหนุ่ยดีกว่า
คุณหนุ่ยคะคิดว่าน้องวิมจะร้องได้ไหมคะ

คิดว่าคุณวิมร้องได้แน่นอน ตอนนี้มาถึงคุณวิมแล้ว ได้ครับ
หลังจากไปทบทวนต่างนานาเพลงแรกกับเพลงนี้
เพลงนี้ง่ายกว่าไหม
ภาษาอีสานเนี่ยคือถ้าเราไม่รู้คำของของภาษาจริง
เราจะไม่สามารถร้องเป็นคำนั้นให้ชัดเจนออกมาได้
เพราะฉะนั้นตัดสินใจให้ดีนะฮะว่าจะอย่างไร
ตอนนี้ฟังไปแล้วมาตอบผมก่อนนะครับ
สำหรับเพลงที่สองนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
คุณวิมตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ

เอาล่ะทีนี้ตัดสินใจว่าจะเล่นนะคะ
แต่อยากรู้เหลือเกินว่าเขาจะใช้ตัวช่วยหรือเปล่านะคะ

คุณบีไม่น่าจะใช้ตัวช่วย ค่ะ

ดูจากใบหน้าอันกังวลแล้วนะครับ

ว่าไม่ใช้ค่ะคิดว่าวิมไม่ใช้

ยังไงก็ต้องร้องได้เพราะว่าเพลงเพลง
ทุกคนคุ้นหูอยู่แล้วค่ะเพลงนี้

อยู่ที่การตัดสินใจของคุณวิมครับ

ไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้

เท่านั้นนะฮะนั่นก็จะต้องทำให้คุณวิมร้องเพลงนี้โดยไม่มีตัวช่วย
ต้องร้องให้ถูกต้องเท่านั้นนะครับ
เพลงที่สองนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ
ต้องจากบ้านนาถูกเกณฑ์เข้ามาเป็นทหาร
หนุ่มทอบสองลูกอีสาน มาประจำการชายแดนมาเล
บ้านเมืองขัดแย้งสายตาระแวงพาให้ว้าเว
ชีวิตดังเรือลำน้อยลอยเลแขวนบนเส้นได้ปลายกระบอกปืน
บ้านเกิดเมืองนอนที่จำจากจรตอนนี้
ลมดึกโชยมาวิววีคงหลับฝันดี

หนุ่มทหารเกณฑ์ออกลาดตระเวนเสียจนดึกดื่น
เดือนเงาดาวตกเสียงนกกลางคืน
แววซ้อนเสียงปืนจากชายเขาไกล
ในวันดีๆที่ไม่มีสถานการณ์
สาวเว้ายาวีกับบ่าวอีสานเคยยิ้มให้กันแบ่งปันน้ำใจ
ต่างภูมิลำเนา แต่ว่าเฮาก็เป็นคนไทย
ปลดประจำการกลับบ้านเมื่อไร เบอร์ที่น้องให้จะมันโทรมา
ภัยร้อนะฮะเรื่องน้ำเสียงความไพร้อให้คะแนนเต็มแน่นอน

คุณวิมร้องได้หรือร้องผิดครับ

สำหรับเพลงที่สอง
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
คุณวิม ร้อง

ได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง